นอกจากดอยอินถนนแล้วนะคะอีกที่หนึ่งที่ประชาชนมักจะไปเที่ยว
นั่นก็คือดอยสุเทพซึ่งตอนนี้เขาก็มีการจัดระเบียบร้านค้าของพ่อค้าแม่ค้า
ที่บริเวณทางขึ้นดอยสุเทพปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นเขาน่ารักค่ะ
เขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็เลยทำให้ดอยสุเทพนั้นเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็ขึ้นไป ชมความงามบนดอยสุเทพเนี่ยได้คล่องตัวแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ
คือเดิมเขามีการตั้งแผงค้าลุกล้ำพื้นที่ทางขึ้นวัดไง
ใช่ นี่แหละก็เจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอความร่วมมือนะคะ ไหมฮะ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งประชาชนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าแห่ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกันมากขึ้น
นี่คือบรรยากาศบนวัดพระธาตุดอยสุเทพ บริเวณเชิงบันไดขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ
ก็ดูสะอาดเรียบร้อยมากขึ้นแหละคุณ
หลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่มีการจัดระเบียบพื้นที่ค้าขายให้กับพ่อค้าแม่ค้ากว่า หกสิบ รายค่ะ
ให้ไปขายในจังหวัดในพื้นที่ที่มีการจัดขึ้นใหม่นะคะ
เพื่อไม่ให้แผงค้าเชิงบันไดลุกล้ำพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางขึ้นไป
แล้วก็ไม่ให้กระทบกับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะในการเดินทางขึ้นลงบันไดวัด
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ค้าเป็นอย่างดีค่ะ
นักท่องเที่ยวเองก็สามารถเดินทางขึ้นไปอย่างสะดวกคล่องตัวมากขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไป
กราบไหว้ขอพรพระธาตุดอยสุเทพเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเนี่ย

คือผมเคยไปพอลงมาปุ๊บเนี่ยจะเจอพ่อค้าแม่ค้าเอาแผงมาตั้งตรงทางบันได
ตรงทางลงบันไดเลยแต่ก่อนนะฮะตอนนี้ก็ดูสวยงามมากขึ้น
จากสวยงามแล้วแล้วก็นักท่องเที่ยวเขาก็สามารถเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ

ขัดแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าจัดเป็นระเบียบแบบนี้เนี่ยเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นด้วย
อืม วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะคุณผู้ชมครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัดของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก
ก็ภายในวัดก็จะมีเจดีทรงเชียงแสนฐานสูงย่อมุกระคังทรงแปดเหลี่ยม
แล้วก็ปิดด้วยทองจังโกสองชั้นมีพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ประดิษฐานอยู่ภายในวัดอีกด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ประชาชน
แล้วก็นักท่องเที่ยวมักจะไปกราบไหว้ขอพรนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็แวะไปกราบไหว้ขอพร
แล้วก็มีการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ความสวยความงามของตัวเมืองเชียงใหม่
อันนี้นี่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
รวมไปถึงการกลับไหว้ขอพรจากรูปหล่อพระครูบาศรีวิชัย
ใช่คือก่อนจะขึ้นไปก็ต้องแวะไหว้พระครูบาศรีวิชัยก่อน
เดินทางกลับกันมาอย่างปลอดภัยแล้วกันนะครับ